นักกีฬาไทยทุกคนนะครับขอพูดตรงนี้ก่อน
นักกีฬาไทยทุกคนที่ไปร่วมโอลิมปิกเกม
ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขัน

คุณคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนั่นเองนะฮะ

สดีได้แล้ว ครับ

เช้าข่าวชัดโซเชียลมาตามเวลา ห้า เจ็ดโมงเช้ามาเจอกับพวกเรานะฮะ

ถึงแม้ว่าแอร์ในสตูจะเย็นแต่คนเยอะมาก
เพราะวันนี้เรามีทีมยกน้ำหนักที่เพิ่งจะเดินทางกลับมา

ต้องบอกว่ากีฬานี่เขารวมชาติจริงนะคุณ

เป็นมหากรรมกีฬาของคนทั่วโลกนะสำหรับโอลิมปิกนะฮะ
แล้วก็แน่นอนอย่างที่บอกไปเป็นความภาคภูมิใจ
ที่นักกีฬาไทยก็สามารถคว้าเหรียญต่างมาให้แก่คนไทยได้นะครับ
ดังนั้นวันนี้ในรายการของเราจึงมีความพิเศษในช่วงต้นรายการ
ใช่ก็เรียกว่าเอามาท้อกันตั้งแต่ต้นรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
ตอนนี้บอกก่อนใครที่ทำยังไงดีต้องออกจากบ้านแล้ว

เพราะว่าเราไลฟ์กันทุกวันอยู่แล้วตั้งแต่เจ็ดโมง
ก็สามารถดูได้ตลอดเวลานะคะ
และประเด็นที่สำคัญไลน์หน้าจอนะครับ
นี่แหละครับส่งมาชื่นชมนักกีฬาไทยกันหน่อย
เพราะวันนี้อย่างที่บอกไปความพิเศษอยู่ตอนต้นรายการ
ดังนั้นในช่วงต้นรายการนี้จะมีทั้งคุณอามชนะ
คุณเจวรปัตรและทัพนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
วันนี้อยู่ในรายการของเราสวัสดีทุกคนเลยนะครับ

ยิ่งกว่าดูหนังดูละครอีกนะโอ้โหสุดยอดเลย

คุณนี่ก็ช่างสังเกต มาแต่เช้าเลย
งั้นขออนุญาตนะฮะให้คุณเจและคุณอาร์มนะโอ้โห
ดูแลทัพนักกีฬาของเราก่อนนะฮะ
เพราะว่าในช่วงแรกให้เวลาของความภูมิใจตรงนี้

ผู้ชมไลน์มาก็ได้นะ อยากรู้อะไร ถ้า

ขอบคุณครับอะเดี๋ยวสองท่านก็ไปเตรียมตัวนะครับ ครับ
อ่านข่าวหลักกันไปนะครับส่วนพวกเราสองคนก็จะรับหน้าที่ตรงนี้นะครับอะ
กับการถ่ายทอดภาพที่ออกไปเมื่อสักครู่นะครับ
ที่ทุกคนได้แสดงความยินดีให้กับคนไทย
ในในช่วงเวลาที่มันมีความสุขมากในช่วงออกสตาร์ทนะครับ
สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ
ไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยมาถึงตรงนี้สวยขึ้นหล่อขึ้นแต่ละคน โอ้โหสุดยอดทั้งนั้น ครับ อ่าเราก็แต่งหน้าแต่งตาให้ดีขึ้นแต่จริงด้วยด้วยเนื้อแท้ของหน้าตา
เขาแต่ละคนดูดีอยู่แล้วนะครับไม่งั้นไม่งั้นพี่ม้าคงไม่อยากลงมาหอมแก้มนะครับบรรดาด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวพี่ม้ามารอนะครับรอที่หลังหลังรถอยู่แล้วนะครับอ้าว คุยกันก่อนนะครับกับสถิติที่ออก ถูกต้อง เตรียมตัวไว้เลยนะด้านหลัง ครับอะไม่ เกี่ยวมาคุยกันก่อนครับ

เราก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันขยับน้อยลงไป
แต่ว่ายกน้ำหนักก็สร้างความชื่นใจในในช่วงแรกนะครับ

คิดว่า เหรียญที่ออกมาเนี่ย

คือสมาคมยกน้ำหนักเนี่ยเราได้เก็บ เป็นความลับมาตลอดว่า

นะฮะเนื่องจากประเด็นแรกคือไม่สร้างความกดดันนักกีฬา

เป็นที่สองการวางงานต่างทั้งหลายเนี่ย
ถ้าหากว่าสื่อมวลชนเนี่ยติดตามงานจะรู้ว่า
ทางสมาคมยกน้ำหนักทำอะไรบ้างนะฮะ
นั่นหมายความว่าเราเพิ่มเงินคนละแสนแปดหมื่นบาทเจ็ดคนนั้น ครับ
ในการที่เราทุ่มเทไปตรงนี้แสดงว่าเรามุ่งมั่นอยู่เจ็ดคน

แต่ว่าผลออกมาก็ปรากฏว่าเราได้เพียงสี่เหรียญ
อีกสามเหรียญพลาดไปก็คงไม่พลาดมากนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายสองคนคือก๊อตกับบอมเนี่ยได้ที่สี่
ส่วนอีกเหรียญหนึ่งน่ะซึ่งน่าจะอยู่ในมือแล้วนะครับ
นั่นคือปุ๊กลุกนะฮะปรากฏว่าพลาดไปอย่างเสียดาย
ครับ นั้นเราก็มุ่งมั่นอยู่เลยเจ็ดคนเจ็ดเหรียญ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเราถือว่าสี่เหรียญที่เรารับมานั้น
เกินครึ่ง ก็ถือว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปประมาณสี่ปีเต็ม
นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย ภูมิใจฮะ อืม
แล้วก็เป็นวันแรกที่น้องแนนได้เหรียญทองเนี่ย
ผมเห็นแล้วผมเรารู้แล้วว่าได้เหรียญทองแน่ ครั
ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พูดกับใครไม่ได้นะฮะพูดใครไม่ได้
ขึ้นไปผมก็ตื้นตันใจฮะว่าเราสามารถทำได้
แล้วน้องฝ้ายมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ
ทำให้เราเนี่ย สร้างความสุขคนไทย
โดยเพราะว่าขณะนี้ทางรัฐบาลของคอสช.
หรือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ท่านพยายามที่จะสร้างสรรค์กีฬาให้เข้มแข็งนะครับ
สำหรับเหรียญที่เราได้มาโดยรวมแล้วเนี่ย
มุมมองของเสียยอดน่าพึงพอใจเป็นไปตามเป้าหมายไหมครับ
ถ้าตามเป้าหมายไม่ไม่ตามเป้าหมาย เป้าหมายเรามากกว่า ครับ ครับ
แต่ถือว่าเอาละได้ได้มาตรงนี้ก็ถือว่า
เราเราก็สร้างความภูมิใจให้ชาติอย่างมากมายนะฮะ
นั่นคือเรา สมาคมยกน้ำหนักเป็นสมาคมแรกที่พยายามปฏิรูป
งานไปสู่ความเป็นเลิศในโลกตลอดเวลามานะครับ
ซึ่งจะเป็นตัวอย่างกับทางทุกสมาคมได้เดินตามเราต่อไปครับ

อันนี้น่าชื่นชมในฐานะสมาคม

แล้วก็ในตารางเหรียญรวมของการแข่งขันยกน้ำหนัก
เราก็เป็นที่สองนะครับรองจากจีนเท่านั้น

ถามโค้ดต่อยอดต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ
คุณอารีนะครับอดีตก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าน้องด้วยรูปร่างนะครับ

ร่วมร่วมทางเสียยอดให้น้องๆดูว่าสรีระแบบนี้
เนี่ยเพราะว่าชุดนี้เนี่ยคือด้วยด้วยมวลกล้ามเนื้อ
อาจจะไม่ได้ดูเหมือนแบบโอ้โหเหมือนชุดก่อนนะครับ
แต่ว่ายกได้สถิติดูดีมากเลยครับ
เป็นการเตรียมแผนการของสมาคมร่วมกับพ่อเสก็คือ
จะวางแผนกันตลอดนะคะจะมีประชุมเกือบทุกอาทิตย์เลย
พ่อเสจะขึ้นไปดูน้องๆที่เชียงใหม่ ค่ะ กับแม่บุตรอะค่ะ อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือเราก็วางแผนกันมาเป็นอย่างดี
แล้วก็เรื่องตารางการฝึกซ้อม
ช่วยกันดูแลน้องๆค่ะ อืม
ผมถามอีกคำถามหนึ่งวิธีในการพัฒนาตัวเลขกับสถิติอย่างเงี้ยครับ
มันจะต้องวางแผนยังไงแบบสมมุติว่าเราเคยได้เท่านี้
เนี่ยอาทิตย์หน้าต้องขึ้นมายังไงเงี้ยแบบเป็นขั้นเป็นตอนเนี้ยครับ
ก็เอ่อดูจากส่วนส่วนใหญ่แล้วจะดูจากสภาพร่างกายของน้องๆเนี้ยค่ะ
ก็คือถ้าวันไหนร่างกายพร้อมน้องสามารถทำสถิติได้ก็ทางทีมโค้ชก็จะเหมือนพยายามให้ให้น้องสร้างสถิติใหม่ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจะดูดูสภาพร่างกายน้อง
เป็นหลักค่ะ ครับ ครับ เอาล่ะคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้ว มาอยู่ที่ผู้ที่อยู่เบื้องหน้ากันบ้าง
คุยกับนักกีฬากันหน่อยคนแรกเลยที่ได้เหรียญทองก็คือ
น้องแนนโสพิธาธนสารนะครับเจ้าของเหรียญทอง
ยกน้ำหนักหญิงในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
ถามหน่อยถามถึงเรื่องความรู้สึกกันหน่อย
เรื่องของการแบกน้ำหนักในการยกกับการแข่งขันเนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบกันกับการแบกความหวังของคนทั้งชาติ
ในมุมมองของน้องอันไหนมันหนักกว่ากันเนี่ย

เพราะฉะนั้นเลยถามต่อว่าแล้วเรารับมือกับแรงกดดันยังไงครับ
เพราะว่าเราก็เป็นคนแรกในความหวังของการยกน้ำหนักด้วย
ใช่ค่ะก็มีคิดตลอดค่ะเพราะว่า เหมือนกับเราฟังแบบได้ยินมาจากคนอื่นด้วย
ว่าแบบเราเป็นคนแรก เป็นแบบความหวัง ครับ อ่าฮะ
ถ้าเราเปิดดี ทุกคนจะดีตาม ครับ
แล้วความคิดคือมาแล้วถ้าเราแข่งไม่ดีล่ะใช่
ทุกคนถ้าทุกคนแข่งไม่ดีเราจะผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ควบคุมตัวเองได้ค่ะ อยู่ตัวเองแล้วก็ตั้งสมาธิฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะต้องเป็นคนแรกด้วยต้องกดดันมากแน่
ก็เป็น ทำ ก็เท่ากับซ้อมอยู่ค่ะ แต่ก็ อ๋อคือคือ
ควบคุมแล้วก็พยายามรักษาสถิติให้ได้ถูกไหมครับ
บางบางชาติอย่างอย่างคาซัคสถานนี่ยก โอ้โหเกินสิบสองกิโลตกใจมากนะ ครับ
บางคน ยกเหลือ คือ เข้ามาใช่เหมือนกับมี
เหมือนก็มีวิญญาณไปช่วยยกอีกคนครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราทำตามทำตามเป้าหมาย
เราก็มาตามที่ซ้อมค่ะเราซ้อมยังไงเราก็มายกอย่างนั้น
เราไม่ ไม่ไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันกับคู่แข่งเราอยู่กับตัวเอง อ๋อ ครับ
คือโค้ชอารีจะคอยวางไว้เลยเพราะเห็นตัวเลขแบบนี้
ครั้งที่หนึ่งปุ๊บก็จะรู้เลยว่าไปเท่าไหร่ถูกไหมครับ
ก็จะมีการวางแผนอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่า
เราจะประชุมกันตลอด แล้วก็มีการวางแผน
มีการศึกษาคู่แข่งตลอดเวลาค่ะ
ครับ การวางแผนนี่ก็ถือว่าสำคัญ

นี่แหละพอขึ้นเวทีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ย ครับ

เป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันวันที่คุณยกเราเห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ย

วินาทีนั้นเอาเอาถึงช็อตสำคัญช็อตนั้นก็ได้ครับ

เหลื่อมๆว่าจะได้ไม่ได้เนี่ย เออ เออมันมันเป็นสถิติที่เกินไหมหรือว่า มันเป็นสถิติที่เวลาซ้อมเรารู้สึกมันมันกดดันอยู่แล้ว หรือว่ามันมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นมาจากตอนแข่งขัน
สถิติตอนยกตอนซ้อมก็ร้อยสิบอะค่ะ ซ้อมไปก็ร้อยสิบค่ะ ก็ดอกสุดท้ายยกร้อยสิบก็เกือบจะตกค่ะ ก็ต้องยื้อไว้ ครับ ครับ
มัน เป็นจังหวะว่าหรือว่าหรือว่ารู้สึกว่ามัน กดดันส่วนหนึ่งไหมครับหรือว่าจังหวะล้วนๆมันออกหน้าค่ะจังหวะ เป็นจังหวะด้วยค่ะก็
ก็ไม่ค่ะไม่กดดันค่ะก็จะยกให้ได้ค่ะประมาณนี้ ใช่อืมแต่ว่าจังหวะมันนิดนึงใช่ไหมครับ
จังหวะผิดไปนิดนึงค่ะ ออกหน้า นิดหน่อย ก็ เกือบไปแต่สุดท้ายก็ทำได้นะ มาดูข้างหลังไหม อีก อะ
เดี๋ยวเราคุยกันให้ครบก่อนดีกว่านะครับนี่คนนี้ครั้งที่แล้วนะครับเหรียญเงิน
ครั้งนี้เนี่ยก็เหรียญเงินอีกแล้วมีช็อตซึ้งนะเพราะว่าบรรดาในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่า
จริงนี่มันเหมือนเป็นการวางเกมให้น้องไปสู่สู่เป้าหมายเหมือน
คือเป็นการเล่นเป็นทีมอย่างแท้จริงเป็นการพิสูจน์ว่าทีมยกน้ำหนักไม่ได้เล่นคนเดียวนะ
เป็นการเล่นเป็นทีมช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับน้องแต้ว
แต่ว่าคุยถึงช็อตนั้นหน่อย ก็มีคนชื่นชมมามาก เออ ใช่
ค่ะก็ขอบคุณที่ชื่นชมแต้วใช่
เพราะว่าณวิธีณวินาทีนั้นอะคือคือแต้วไม่ไม่ได้คิดว่าอ่าแต้วต้องขึ้นไปยกดอกสามเพื่อที่จะเอาเหรียญทองอะไรเงี้ยใช่คือมัน ครับ
เดี๋ยวย้อนกลับมาถามเสียยอดมันเป็นอย่างนั้นจริงครับ
คือคือเราระวังไว้ก่อนเลยครับในก่อนก่อนแข่งต้อง

อาเซอร์ไบจันโดน แบนเรื่องโดปนะฮะ ครับ

จีนไม่ส่งเพราะจีนสู้เราไม่ได้

สถิติที่ผ่านมาทั้งหลายเนี่ย

ครับ เราส่งสองคนเพื่อว่าจะให้

พอฝ้ายเขาติดดอกที่

คือดอกได้สองร้อยสี่สิบกิโลกรัม

ตอนนี้ยังไงยังไง

ลอยไปแล้วคนหนึ่ง ลอยไปแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ย
เราก็ใช้แต้วมาบีบ

ไต้หวันเนี่ยเจอแต้วเหมือนกับมี

ครับ นะฮะไต้หวันจะกลัวแต้ว เอ้นี่นี่ที่เต้าที่เจอมาพอแต้วแคมเดียวนะไต้หวัน

เป็นการบีบในเรื่องของหัวใจด้วย บีบหัวใจ
ลอด บังคับให้ไต้หวันไปเรียกเหล็กสูง ครับ

เอวหมา เอวมันคอด
ครับ ไหนจะรับเหล็ก

เพราะตั้งแต่เจอมาสามปีนี่ไต้หวันไม่เคย
เราอ่านเราอ่านเกมรู้ตลอด
อ่านเกมขนาดนี้ถึงสรีระ คู่ต่อสู้ นะเมื่อเราอ่านเกมแบบนี้มานี่
ยังไงไงเราก็ต้องมีมีทองและมีเงิน

เหลืออย่างเดียวคือไม่รู้ว่าบ้านคู่แข่งอยู่ไหนเท่านั้นเอง
เพราะว่าจะสู้กับคู่ต่อสู้แล้วเราจะไปลุ้นชิงทอง
เรื่องของรายละเอียดของคู่แข่งเราก็ต้องมีด้วยเหมือนกัน

สินเพชรกรวยทองนี่เหรียญทองแดง
นี่ผมไม่น่าเชื่อนะจากรูปร่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ

คือ ผม ถ้าคุณไม่เชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนคุณไม่เชื่ออะไร
ไม่เชื่อว่ารูปร่างแบบนี้คือยกน้ำหนักได้ได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยว

อะ คุณดูดิ เนี่ย นี่ผมผมยกถังน้ำมันข้างนอก เออนั่น สิ
ยกไม่ได้นะ แต่เขายกได้นะ

ถ้าเกิดยกยกคนนี่เคยยกสักประมาณเท่าไหร่
ถามความรู้สึกกันหน่อยว่าการที่เราได้เหรียญทองแดงมามันรู้สึกยังไง

ก็ได้เหรียญทองแดงมา
ก็เป็นการแย่งเหรียญจากประเทศเวียดนามครับ
เป็นการต่อสู้สองคน
ครับ ตอนแรกที่จีนกับเกาหลีเหนือนี่ ผมไม่ได้หวังครับ
เพราะว่าเขาต้องเป็นแชมป์โลกสองคนเลยครับ อื

ก็หยิบเหรียญมาได้ก็ดีใจครับ
ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยได้ครับ
หลังการแข่งขันโอ้โหมีเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจสำหรับตัวเรา
การที่ต้องเสียคุณยายไปในระหว่างที่กำลังลุ้นเรา

ตรงนั้นเราได้พูดคุยกับครอบครัวยังไงบ้างครับ

แม่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางบ้านจะจัดการให้
คือคือทางทางครอบครัวไม่ไม่ได้บอกหลังหลังจากที่ที่น้องคว้าเหรียญถูกไหมครับครับเส
คืออยากให้น้องแบบมีสมาธิตรงนั้นให้เสร็จก่อนทีเดียวถูกไหมครับ
แต่ว่าก็มารู้ในในข่าวหลังจากนั้นไม่ไม่นานนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับไปที่บ้านหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่าเดี๋ยวหมดเดินสายวันนี้ก็ต่างคนต่างต้องทยอยกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองแล้ว

ก็จะกลับบ้านไปทำบุญให้ยายครับ อืมผูกพันกับคุณยายนี่คือคุณยาย เลี้ยงดูมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆถูกไหมครับ ก็
ใช่ครับตอนที่แม่ไม่อยู่อะไรเงี้ยแม่ก็ฝากไว้กับยายให้ยายเลี้ยงให้ ครับ อ๋ออันนี้ก็คือคือผูกพันมากมากกว่าทางคุณพ่อคุณแม่ในในช่วงเวลาตอนวัยเด็กอีกถูกไหมครับอะเดี๋ยวก็ก็คงจะจะได้เห็นนะครับ กับกับวินาทีที่วีรบุรุษแล้วก็วีรสตรีทั้งหมดเนี่ยได้ได้กลับไปในในช่วงเวลาที่ต้องไปไปฉลองชัยชนะสำหรับบางคนอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คือมันก็เป็นเป็นการส่งแรงใจใช่ครับ ครับเชียร์วินาทีสุดท้ายนะครับของของคนที่เขามีความหวัง ครับ

ก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าคุณคุณยายของดุยเขาเขาก็อยากจะส่งกำลังใจเพื่อเพื่อให้ หลานประสบความสำเร็จใช่แล้วก็ก็ต้องสมหวังนะครับที่ที่เห็นหลานประสบความสำเร็จนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับอ้าว ท่านนี้ก็ถือว่าครั้งที่แล้วก็ไป อืม ผมว่าเป็นความสุขสุดท้ายเป็นความสุขสุดท้ายจริงๆ คุยกับคนที่ได้เหรียญมาแล้วคนที่ไม่ได้เหรียญนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
จริงๆเนี่ยได้ที่สี่ครั้งที่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็อ่าแล้วก็มีโอกาสอีกด้วยด้วยตัวเลขสถิติมันดีขึ้นพัฒนาจากสี่ปีที่แล้วยังไงบ้างครับ อืมก็ snatch เพิ่มขึ้นครับ อ่าสามกิโล snatch ใช่ครับ ครับ สาม กิโล ครับ ก็เหมือนเป็นการสู้กับตัวเอง ใช่ไหมทำสถิติของตัวเองให้ดีขึ้น

แล้วก็มีความตั้งความหวังไว้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็คิดว่ามันไปแล้วมัน มันดรอปลงไปไหม
หรือว่าเราคิดว่าเราไปทำสถิติของตัวเองอย่างเดียว

ก็ อ่าก่อนจะไปก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้ เยอะกว่านี้ครับ
แล้วก็ทำสมาธิให้เยอะ ครับ

แล้วก็ไปแข่งก็ อาจะพลาดท่าท่า clean and jerk ครับ
เพราะว่าก็จะเจอเป็นคนที่เจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อยู่กับตัวเองนี่คือไม่คุยกับใครเลยใช่ไหม อืม นะ

นี่คือเทคนิคสำคัญ
คือมันก็มีมันเป็นเรื่องของจังหวะจริงนะครับกีฬาประเภทนี้เพราะว่า

แต่ว่าบางทีใจเราในช่วงเวลานั้นมันแกว่งนิดนึงนะครับ

ครั้งหน้าเพราะดูโอ้โหรูปร่างนี้ดูจะหนาขึ้นไปเรื่อยเหมือนกันนะครับ

ไม่เอาดีเอาแค่นี้พอเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมเนี่ยผมว่าดูโอเคแล้วนะครับ

ยังไงยังไงใจใจใจ

ออกมาดีเราก็พอใจในผลงานของเรา

แล้วต่อออกไปแล้วครับผลงานต่อไปในอนาคต
เราหวังว่าจะต้องก้าวขึ้นไปคว้าเหรียญ

ก็เสร็จงานจากนี้กลับไปก็ซ้อมหนักเลยครับ
แล้วก็อีกสี่ปีก็จะไปอีกครับ

ก็จะไปแข่ง ครับอืม
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นความหวังของเรา
คือทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่ว่าระยะรอยต่อจะเป็นยังไง
ผมทิ้งท้ายคำถามนี้กับทางทางเสียยอดเลยกันนะครับ
เพราะว่ามีเวลาอีกคือ สองพันยี่สิบ ที่บอกว่าจะเก็บตัวต่อเนื่องนะครับ
ด้วยด้วยอายุของแต่ละคนก็ยังยังอยู่ในการใช้งานอยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวด้วยก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับ
แล้วก็เรื่องของระยะเวลาเส้นทาง
หลังจากนี้บอกคุณผู้ชมหน่อยครับเป็นไงครับ

เราได้ฟังเพลงชาติไทยสามครั้ง

เชื่อพี่แล้วถ้าพี่ซ้อมไม่ดี หนูไปแทนนะพี่นะ ด้วยสิ ครับ
นี่ก็คือในของเราเองก็มีการแข่งขันระหว่างของเราเองด้วย
มันก็คือการเป็นการหาคนที่สุดยอดที่สุดไปแข่งขันโอลิมปิกในอีกสี่ปีข้างหน้า
คือการตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมการบริหารงานสมาคม
แต่ภายใต้ข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ว่า ครับ
เราจะส่งใครไปอย่างไรบ้างต่างหลาย
ซึ่งเราติดตามข้อมูลทั้งโลกว่าใครไปยังไงต่างทั้งหลาย
แล้วเราก็มาตัดสินใจว่าจะส่งใครไปไง
ซึ่งอย่างครั้งนี้ไปเนี่ยเราต้องตัดออกไปคนสองคน
ครับ ใช่ใช่ ครับ ก็สงสารเพราะโอกาสเขามีแต่ว่ามันจำเป็น
เพราะว่าเราต้องการเหรียญแล้วเราสมาคมไม่เคยไม่เคยตัดสินใจผิด
เพื่อจะเอาเตรียมไว้ที่ปักกิ่งเกมเช่นนี้เป็นต้น
โอ้โหเหมือนเป็นการบ่มเพาะเพื่อรอวันที่สุกงอมจริง

นั่นคือสิ่งที่สมาคมวางแผนไว้ ภายใต้การสนับสนุนอย่างดีของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อ้าวแหม

ร่วมแสดงความยินดีผ่านหน้าจอกันหน่อยนะครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ นี่ มาแสดงความยินดีถึงที่ต่อหน้าของเราแล้วก็ที่ สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราเลยนะครับ อ่ามา ครับ สวัสดีครับ ตรงกลางเลยนะครับ อะ มา
เลยน้อง ได้พบกันทุกคน ด้านหน้าเลย ครับ ครับ

ความสำเร็จในครั้งนี้โอลิมปิก สองพันสิบ

การฟ้าฝ่ายผลิตและก็โยมหนักนะเป็นบ้านเดียวกัน

เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับจะ
จะอัดฉีดหรือว่าช่วยในการต่อยอดยังไง
กับโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวญี่ปุ่นนะครับ ก็ เอ่อ

จะไปเยี่ยมการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ก็เดี๋ยวให้รู้ในวันนั้นเลยกัน

ครับ แล้วส่วนการสนับสนุนเนี่ยโอ้ โห

แล้วก็จะสนับสนุน เอ่อ ไปข้างหน้าอย่างตลอดไปครับ
เหตุผลที่สนับสนุนสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยก็คือว่า
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเห็นศักยภาพนะฮะของสมาคม ของนักกีฬานะครับ
แล้วก็มาตลอดเราเราจึงสนับสนุนตรงนี้
แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไปชิงแชมป์โลก ไปร่วมเดินทางไปด้วย
จะเห็นอย่างที่การวางแผนเนี่ยอย่างอย่าง เรียกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆนะฮะ
เราได้เห็นการวางแผนการเรียกน้ำหนักต่างๆเนี่ยได้เห็นชัดเจนมากครับ

ครับ นอกจากนี้ของเราก็มีนะของไทยรัฐของเรา
คุณชนะช็อตนี้คนชอบเลยคุณพูดเลย
เชิญครับพี่ซันนะครับ เชิญครับ อ่าด้วยนะครับ จากไทยรัฐทีวีนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับพี่ซันครับ ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีจากของผู้ประกาศของไทยรัฐทีวีเราด้วย
ครับ ยินดีด้วยกับทุกคนครับ

ด้านนู้นบ้างด้านนู้นบ้างก็ได้ อ่าแบ่งกัน
การเชิญครับ ครับครับครับ ครับ

เชิญครับ อ่าคุณสุดสกุลเชิญเลยครับ

ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นตุ๊กตาจาก นี่ทางนี้ให้ให้ทางนี้

ไม่ได้มอบให้ผมคนเดียวถูกไหมเดี๋ยวเราจะไปชื่นชมกันทุกคนเลย
กลับบ้านไปตัวดำแน่นอนสำหรับตุ๊กตา

คุณวรปัตรแล้วก็คุณสืบสกุลเชิญต่อได้เลย
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงนะครับ
อย่างที่บอกไปว่านักกีฬาไทยทุกคนทุกประเภทจริง

ทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็นักกีฬาที่มีผลงาน
แล้วก็เดินทางกลับมาแล้วอย่างนักยกน้ำหนักของเรา
เชื่อว่าคนไทยทุกคนภูมิใจในตัวทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ในอนาคตต่อไปในการแข่งขันต่อไป
เราก็ยังเป็นกำลังใจให้ต่อเนื่องด้วย
ไทยรัฐทีวีก็ยังสนับสนุนในเรื่องของการที่จะให้ประชาชนคนไทย
ได้ดูข่าวกีฬาดูเรื่องราวของกีฬาผ่านหน้าจอของเราด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณค่ะ โอ้ในช่วงต้นนี้ขอบคุณผู้บริหารจากไทยรัฐด้วย

แล้วก็คุณเจคุณอาร์มด้วยขอบคุณมากมาทำหน้าที่ในตอนเช้าแบบนี้นะครับ
ช่วงเช้าแบบนี้คือความสุขใจกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
อีกสักครู่เราจะติดตามข่าวสารอื่นกันต่อด้วย
ใช่ค่ะวันนี้มีข่าวต้องติดตามความคืบหน้าเยอะเหมือนกัน
ส่วนใครที่คิดถึงข่าวกีฬาวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าข่าววันนี้มีประเด็นเด่นๆอะไรบ้างนะคะ